ช่วงนี้หลายคนเนี่ยก็อาจจะหวาดระแวงเรื่องโควิดนะคะ
แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องเข้มแข็งทั้งกายและใจสู้ต่อไปให้ได้
เหมือนเธอคนนี้ค่ะเธอนี่นะมีอาชีพเป็นไกด์นำเที่ยว
แต่ว่าประสบปัญหาเหมือนกันงานไม่มีช่วงนี้ก็เลยผันตัวนะคะ
ไปทำอาชีพอะไรไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมคะสังเกตมุมนี้เป็นมุมแบบน่านั่งมากเลยอะ
โดยร้านนี้ค่ะเป็นร้านขายกาแฟหม้อต้ม
ตั้งอยู่หลังที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ถนนอนุวิถี
ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
จริงอาชีพของเธอก็คือเป็นไกด์นำเที่ยวแหละ
แต่ตอนนี้โควิดไงงานเที่ยวไม่ค่อยมีไปไหนไม่ได้
ก็เลยผันตัวเองนะมาเปิดร้านกาแฟหม้อต้มซะเลย
ก็ถามถึงที่มาที่ไปทำไมถึงได้มีร้านกาแฟนี้ขึ้นมา
เธอก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าหลังจากที่ตกงานตั้งแต่ต้นปีค่ะ
เดือนมีนาคมอะทำไงได้อะ
มาลองขายกาแฟสดดูซึ่งหลังจากที่

ไม่ค่อยมีแล้วดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้น
แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด
แวะเวียนมาชิมกาแฟสดร้านเธอมากขึ้นด้วยไง

ก็เลยอะงั้นทำต่อไปอีกแล้วกัน
เธอก็บอกว่าถ้าหากไม่มีการระบาดในประเทศปีหกสี่เนี่ย

ก็อยากจะกลับมาทำอาชีพนำเที่ยวอยู่นะ
แต่ตอนนี้สิเห็นไหมยังไม่ทันจะข้ามปี

หลายอาชีพพอได้รับผลกระทบก็ต้องปรับตัวแบบนี้
อันนี้ชื่นชมนะคะที่ไม่ย่อท้อซะก่อน

ทีนี้ตอนนี้โควิดมันกลับมา
เธอก็คงจะต้องขายกาแฟเลี้ยงชีพต่อไปเรื่อย
เธอก็แอบบนนิดนึงนะว่าไม่รู้อีกนานเท่าไ
บอกต้องบอกนะคะว่ากาแฟร้านนี้จะต่างจากร้านทั่วไป
ก็คือว่าเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการบดเมล็ดกาแฟเลยค่ะ
คุณสุธิดาจะเป็นคนบดด้วยตัวเอง
ด้วยเครื่องบดแบบมือหมุนแฮนดเมสแท้เลยค่ะ

ค่อยหมุนไปคลาสสิกคุณผู้ชม
เป็นแมนนวลเนอะ

กลิ่นจะหอมขนาดไหนคุณผู้ชมนึกภาพตามมาแล้วกัน
จากนั้นก็จะนำกาแฟบดไปใส่ในหม้อต้ม
ที่คนกาแฟจะคุ้นปากกันว่ามอก้าพอร์ต

จากนั้นเราก็จะได้กาแฟสดพวยพุ่งออกมา
กลิ่นหอมหอมแบบสดชื่นถูกอกถูกใจนะคะ
แล้วก็เอามาจิบกินโอ้โหได้รสชาติดีทีเดียวแบบเข้มเลยนะคะ

ถึงสามสิบบาทคุณชนะคุณใบตอง
กระบวนการที่แบบพิถีพิถันแบบนี้แต่ขายแค่

ราคาย่อมเยาว์มากนะคะถูกใจเลยล่ะ

บรรยากาศเย็นสบายแบบนี้ไปได้ทุกวันเลยนะ
อยู่ที่หลังที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่

ที่ประสบปัญหาจากภาวะโควิด
ขอให้เข้มแข็งเอาไว้เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะ